ของบัวขาวบัญชาเมฆกับแสนชัยมวยไทยยิม

ก่อนหน้านี้มีการที่จะชกกันวันที่ สิบแปด มีนาคม
ที่ประเทศกัมพูชาก็ได้เลื่อนออกไป
แล้วก็จะแข่งขันวันที่สี่พฤศจิกายนนี้
มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะครับบัวขาวแล้วก็แสนชัย

นะครับทั้งคู่เนี่ย ถือว่าเป็นเพื่อนสนิท
มีการเอาต้นหอมมามาเป็นสีสันในงาน
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของบัวขาวกันหน่อย
นะครับ เหม็นมากครับ คิดได้ไงเอาต้นหอมมาเป็นพวงมาลัยครับ

ไม่แปลกใจที่
รู้จักกันหรือเป็นเพื่อนกันจะตีกันไม่ได้ครับ